นอกจากให้ชื่นชมแล้วมีให้ด่าด้วย
ข่าวสารจากนี้ไปเนี่ยมันจะปรับไปอีกโทนหนึ่งแล้ว

นะครับอย่างเช่นเรื่องนี้ครับ
มันจะอีกอารมณ์หนึ่งเลยจากที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้

เกิดขึ้นในกรุงเทพโชเฟอร์รถเมย์กับกระเป๋ารถเมย์
ผู้ชายทั้งคู่ลงไปทำร้ายผู้หญิงสองคนที่เขาขี่จักรยานยนต์มา
แล้วมันมีเรื่องวิวาทะกับรถเมย์

เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับนี่ฮะ

โอ้โหคนที่ถูกทำร้ายเป็นผู้หญิง

วกกันน็อกเนี่ยไปหยิบของเขามาแล้วก็ฟาดใส่เขาเลย
แล้วผู้ชายไปรุมผู้หญิงแบบนี้ริมถนนอย่างนี้

เสียงเสริงก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นชายสองคนรุมทำร้ายผู้หญิงสองคน

จิกศีรษะเอาหมวกกันน็อกฟาดแบบคือไม่ยั้งมือนะครับ

ผู้หญิงสองคนนี้ก็โดนเข้าไป
คือไม่ได้แคร์สายตาชาวบ้านเลย

คือชาวบ้านก็เห็นก็อึ้งอะก็ไม่รู้ว่าจะ

ไม่รู้ว่าจะกลัวจะถูกลุกหลงอะไรแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเอ็ดมิถุนายนนะครับ
จุดเกิดเหตุคือหน้าโรงกรองน้ำ
ถนนพระรามหกเขตพญาไทยนะครับ

แล้วก็ถูกเผยแพร่ไปในสังคมออนไลน์นะครับ
แล้วก็มีผู้ที่เขาออกมาให้ข้อมูลก็คือ
หญิงสาวที่ถูกทำร้าย
คันหนึ่งซึ่งก็คือรถเมย์สายสิบสองเป็นมินิบัส สายสิบสองนี่วิ่งห้วยขวางปากคลองตลาด

ขับไล่จี้จักรยานยนต์ของเธอบีบแต่ใส่ด้วย

ก็จอดรถแล้วก็ถามว่ามาขับจี้ทำไม

แต่ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าคนขับรถเมย์กับพนักงานเก็บเงินที่เป็นผู้ชาย
ทั้งคู่จะลงมารุมทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงนะฮะแบบที่เห็นในคลิปเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงทั้งสองคนก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
ที่สอนอพญาไทยท้องที่เกิดเหตุ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
เราก็เลยลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุเลยนะครับแล้วก็ไปที่จุดจอดรถ
ที่เป็นจุดจอดรถต้นทางของมินิบัสสายสิบสองเพื่อไปตามหาตัวชายสองคนที่ปรากฏในคลิปที่ไปทำร้ายผู้หญิง
แต่เจอแต่เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานบอกอันนี้ก็ไม่เจอเหมือนกันทั้งสองคนนี้
ตั้งแต่วันเกิดเหตุสิบเอ็ดมิถุนายนนี่ก็หายไปเลยไม่เจอเหมือนกันนะครับเพื่อนร่วมงานบอกนะครับ
สงสัยไม่มาแล้วมั้งเนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาบอกอย่างนี้ ใช่ เห็นคลิปตัวเองในโซเชียลแล้วมั้ง ไม่มาทำงานแล้ว
สงสัยจะไม่มาแล้วคงไม่อยู่แล้ว
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็เลยถามว่าแล้วปกติแล้วนิสัยส่วนตัวของสองคนนั้นน่ะ
บอกว่าก็ไม่ได้สนิทกันมากเท่าไหร่เพราะว่าปกติต่างคนก็ต้องต่างรีบออกรถไปทำงาน
ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลากันแต่เชื่อว่าวันเกิดเหตุ
คงจะมีเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวความกดดัน

หาเงินหาทองจ่ายค่ารถ

สองคนนั้นเขาก็เป็นคนร่าเริงอารมณ์ดีนะ

เป็นคนปกติครับ
เป็นคนอารมณ์ดีอยู่

มันจะกดดันนิดนึง

ไม่ได้ค่าแรงเขาถ้าความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่อยากทะเลาะกับใครหรอกครับ
ทำมาหากินไม่อยากทะเลาะหรอก ก็ต้องถามไปที่ขอสมกล่ะเห็นคลิปหรือยังเอาผิดยังไงนะคะ องค์การขนส่งมวล
ชนกรุงเทพค่ะขสมกก็บอกว่าได้เรียกผู้แทนบริษัทเทพประธานพรทรานสปอร์ตจำกัดซึ่งก็เป็นผู้ประกอบการเดินรถมินิบัสสายสิบสองหมายเลขห้าสิบสามแล้วนะคะคือเรียกไปสอบถามละก็ไปสอบสวน
การณ์ที่เกิดขึ้น นายคมสันโชติประดิษฐ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายรถเอกชนร่วมบริการขอส
มกบอกว่าพอพูดคุยกับทางผู้แทนของบริษัทเทพประธานพรก็แจ้ง
ไปแล้วว่าเนี่ยพนักงานขับรถกับพนักงานเก็บค่าโดยสารคนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้หญิงในคลิปเนี่ยค่ะ กลับไป
เขาหนีกลับต่างจังหวัดไปแล้ว ขอสมกก็เลยลงโทษผู้ประกอบการนะคะก็ปรับไป สองพัน บาท ครับ
ลงโทษพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารคนก่อเหตุที่อยู่ในคลิปห้าวัน
แล้วก็สอบสวนข้อที่จริงอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ถ้าผู้ประกอบการไม่สามารถ นำผู้กระทำผิดมารายงานตัวได้ เราก็จะทำ
การปรับผู้ประกอบการนะเรื่องรายนี้เราก็ปรับไป สองพัน บาท พนักงานเราก็ได้สั่งพักงาน ไป ห้า วันนะครับ แต่อันนี้
เป็นเรื่องของระเบียบการลงโทษในฐานะ
โชเฟอร์ แต่มันก็มีเรื่องทางอาญาทำร้ายร่างกายอะไรแบบนี้ด้วยไงคะก็ต้องเอาตัวมาลงโทษอะ อืม แจ้งความไว้สอนอพญาไท
ผู้ประกอบการเจ้าของบริษัทรถก็ต้องส่งชื่อนะที่หยงที่อยู่อะไรพวกนี้
รับเขาทำงานมันต้องมีนี่บัตรประชาชนอะไรพวกนี้
ก็ต้องให้สอนอพญาไทยเขาตามคดีให้
หนีไปที่ไหนไป กลับไปบ้านเกิดไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ทางขอสมกรก็บอกว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็
นอกจากลงโทษแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะบอกปรับ สองพัน

ต่อไปมันจะมีใครจำแล้วก็

พนักงานที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและกระทำผิด

ไม่ใช่ทำแล้วปรับนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยผ่าน